ถอยหลังไปนี่ เก้าวัน เก้าวันนะครับที่ประเทศไทยจะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ
แล้วก็ลืมสิบประเทศไปเลยเพราะท่านนายกเคาะแล้วสี่สิบหกประเทศเรียนเชิญมาเที่ยวประเทศไทยได้
จากเดิมนะครับที่ท่านนายกประกาศไปวันก่อนนะครับในโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจนะฮะ
ว่า สิบ ประเทศใช่ไหมเปลี่ยนแล้วครับเมื่อคืนนี้เปลี่ยนแล้วบอก สี่สิบหก ประเทศเลยทีเดียว
เงื่อนไขยังคงเหมือนเดิมครับจะต้องเป็นคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเดินทางเข้าประเทศไทยทางอากาศ
มีหลักฐานการปลอดเชื้อโควิดนะครับโดยจะต้องตรวจก่อนที่จะเดินทางจากต้นทางนะฮะ
แล้วก็ตรวจอีกครั้งตอนที่นักท่องเที่ยวนั้นมาถึงประเทศไทยนี่คือ สี่สิบหก ประเทศนะครับ
คุณผู้ชมลองดูนะฮะ ขณะเดียวกันครับมีประกาศคำสั่งจากสบคครับกำหนดให้พื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยว สิบเจ็ด จังหวัด
โดยจะมีสี่จังหวัดเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวทั้งจังหวัดมีอะไรบ้าง
กรุงเทพมหานคร กระบี่ ภูเก็ต และพังงา ส่วน สิบสาม จังหวัดเนี่ยจะมีพื้นที่ท่องเที่ยวเฉพาะที่อันนี้เดี๋ยวต้องฟังต่อไปว่าจังหวัดเหล่านั้นเนี่ยตรงไหนเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว แต่เริ่มหนึ่งพฤศจิกายนเหมือนกัน

ยกเลิกเคอร์ฟิลล์นะครับในพื้นที่ท่องเที่ยว สิบเจ็ด จังหวัด
ตั้งแต่เวลาห้าทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้
แต่ยังห้ามจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อ
และกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มมากกว่า ห้าร้อย คน
อีกทั้งนะครับในระยะเริ่มแรกนี้
สถานบันเทิงขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
สถานบันเทิงผับบาคาราโอเกะ
เขาให้ปิดเหมือนเดิมไปก่อน
คุณผู้ชมครับพอประกาศแบบนี้ออกมา
อยากฟังไว้ว่าหมอเนี่ยนะฮะเขาว่ายังไงบ้าง
คุณหมอธีระวรธนารัตน์นะครับท่านโพสต์เฟซบุ๊กบอกเลยว่า
ตามหลักการแล้วนะโอกาสระบาดซ้ำที่มันหนักมากขึ้นมีสูงนะ
คาดว่าจะเห็นผลเนี่ยชัดในช่วงปลายปีถึงต้นปีหน้าแหละนะครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคุณหมอธีรวัตรเหมจุธาบอกว่า
เราก็กลัวเชื้อนอกมาผสมเชื้อในและเราก็กลัวส่งเชื้อเราออกไปนอกนะฮะ
ส่วนผู้ประกอบการล่ะผู้ประกอบการที่ถนนเข้าสารนะครับ
แห่งเขาเริ่มแล้วนะเริ่มจะปรับปรุงร้านค้าแล้ว
ส่วนใหญ่มองว่าเปิดก็ดีนะ
แต่เดาว่าบรรยากาศอาจจะไม่คึกคักเหมือนเก่าลองฟังเขาดูครับ
เนี่ยต้องมีติดแน่เผลอได้ปิดอีกอย่างนี้ค่ะ
ไม่ครับน้อยมากหาค่าข้าว
วันหนึ่งกับค่ายแค่ก็ยังลำบากเลย
ใช่ครับเพราะว่าไปวิ่งบางทีไปวิ่งบนบางทีสิบ
กิโลบางทีไม่ได้สักเที่ยวก็มีครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งจะเป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด จังหวัดนำร่อง
พื้นที่ท่องเที่ยวเนี่ยผู้ประกอบการในเชียงใหม่
เขาก็มีความหวังนะครับหลังจากรัฐบาลเนี่ยเปิดประเทศ
แต่ก็อย่ากังวลนะครับเพราะว่าเชียงใหม่

จะมีคลัสเตอร์ใหม่นะครับมีผู้ติดเชื้อที่พุ่งไม่หยุด
ผมเอาความตอนหนึ่งของที่คุณหมอธีระ
วรธนรัฐท่านโพสต์มา มาพูดนิดนึงแล้วกันนะนะฮะ
ท่านบอกว่าเปิดประเทศรับ สี่สิบหก ชาติเสี่ยง
โควิดระบาดหนักเตือนคนไทยอัตตาหิอัตโนนาโถฮะ ค่ะ ก็เดี๋ยวจับตาดูนะคะเปิดประเทศก็เป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนนะคะครับ อืม
ของประเทศไทยกับสถานการณ์โควิดค่ะ